ดูเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิดหน่อย
ทีนี้ค่ะการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล

เพราะตอนนี้คนตื่นตนกนะอยากไปตรวจตัวเองว่าตัวเองติดเชื้ออะไรหรือเปล่า
แล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับระบบการจัดการคิวทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตหน่อย

ครับ ประชาชนที่มาค่ะทำไมไม่ต่อแถวเรียงกันเลยใครมาก่อนมาหลัง ต่อแล้วค่ะต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ตามรายชื่อสิคะ เจ้าหน้าที่ไม่ทำให้ต้องทำกันเองค่ะ ทำกันเองตามรายชื่อสิคะ ไม่มีปัญหาเลย โอ้โห ภาพจริงๆมีหลายมุมนะคุณ นี่ค่ะ

เฉพาะพี่ผู้ชายเสื้อขาวเข้าไปถามเลย
บอกโอ๊ยคุณจัดคิวยังไงเนี่ยเจ้าหน้าที่ออกมาดูแลหน่อย
ใครเป็นคนแจกกันแน่ทำไมคิวมันวุ่นวายขนาดนี้
และสุดท้ายทุกคนมากองรวมกันอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้คุณ
นี่เอาจริงนะเป็นชาวบ้านที่ไปรอตรวจหาเชื้อโควิดแปลว่าอะไรต้องรู้ตัวว่าฉันมีความเสี่ยง แต่ดูบรรยากาศสิคุณสืบสกุลคือไปอยู่ แออัดไม่ได้มีการเว้นระยะห่างไปออยู่หน้าห้องบัตรแบบนี้ เห็นแล้วก็กลัวเหมือนกันถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ ทีนี้ ครับ โอ้โฮ เนี่ย ครับ
ชาวบ้านเนี่ยที่เขามารอแบบนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับต่างคน
ต่างไม่รู้ว่าใครมาก่อนกันแน่ฉันจองคิวผ่านทางไหนกันแน่

ว่าได้แจ้งจำนวนผู้เข้ารับบริการในแต่ละวัน

แล้วชาวบ้านบางส่วนเขาก็ไม่พอใจ
เพราะว่าเอาจริงชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียเป็น

บางคนก็มาที่โรงพยาบาลเลย
พอมาถึงเห็นบัตรคิววางอยู่หน้าเคาน์เตอร์หยิบสิครับ

มันก็กลายเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจริง
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามทางด้านโรงพยาบาลหน่อย

ทางด้านแพทย์หญิงสุพลักษณ์ละอองเพชรนะคะ
รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์

ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นแล้ว

ให้ใช้ระบบบัตรคิวที่โรงพยาบาลเขากำหนดเท่านั้น
ไม่ต้องไปลงชื่อกันเองแล้วนะคะ

เพราะชาวบ้านบางคนบอกโหไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลย
จะไปลงชื่อออนไลน์เลยก็ไม่ทันการเขาล่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะสามารถตรวจหาเชื้อโควิดได้
เฉลี่ยนะชั่วโมงหนึ่งคือ ห้าสิบ คน
แล้วเขาก็เลยกำหนดผู้ที่เข้าใช้บริการในแต่ละวัน

แล้วเราก็ไปถามเสียงสะท้อนของชาวบ้านเหมือนกัน
ชาวบ้านที่เขามารับบริการเขาบอกว่าจริงอยากให้ภาครัฐ
เร่งปรับปรุงระบบต่างให้มันดีขึ้นหน่อย

เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านก็เดือดร้อน
คุณคิดดูสิบางคนนะเขาไปรอตั้งแต่ตี๓ตีสี่
แล้วรอเป็นวันกว่าจะได้ตรวจ
คือคนใช้ระบบออนไลน์เป็นก็ได้เปรียบอย่างหนึ่ง
ส่วนคนใช้ระบบออนไลน์ไม่เป็นนะโอ้โหปู่ย่าตายายเนี่ยใช้ไม่เป็นแน่

ใช่ค่ะทีนี้เช้าวันนี้ค่ะ
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าการให้บริการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ

ใช่ต่างกันจากคลิปที่เราปล่อยก่อนหน้านี้
คือเขามีการแจกบัตรคิวแล้วก็เข้าตรวจตามคิวปกติ
แล้วทางโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงด้วยนะ
ว่าที่ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการแย่งคิว
ระหว่างกลุ่มที่จัดคิวกันเองกับกลุ่มที่มาหยิบบัตรคิวภายหลัง

แล้วกำหนดมาตรการออกมาเป็นแบบนี้

ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะยกเลิกคิวผู้มารับบริการจัดกันเอง

และข้อสองคือให้คนที่จะมาเข้ารับบริการ

ข้อที่สามรอปภจะแจกบัตรคิวจะแจกตั้งแต่ตีห้าเลย

แล้วสี่ก็คือจะเปิดช่องทางด่วน
สำหรับคนที่ไม่ต้องเข้าคิว ใครบ้างฮะ
มีคนที่มีไข้สูงไข้มากกว่า สามสิบแปด องศา
คนที่ออกซิเจนน้อยกว่า

ใช่ค่ะคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี

หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคไตวาย
อันนี้คือสามารถเข้าช่องทางด่วนได้เลย

และสำหรับคนที่มีอาการน้อยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ก็มาลงทะเบียนรับยาออนไลน์
นี่ดิฉันเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชม
แต่พอดิฉันเข้าไปเนี่ยมันก็ขึ้นว่า
ขออภัยค่ะวันนี้ปิดรับลงทะเบียนแล้ว
ผู้ป่วยสามารถลงทะเบียนใหม่ได้พรุ่งนี้

แต่ต้องดูนะแยกว่าเรื่องการลงทะเบียน

กับเรื่องของการลงทะเบียนรับยาออนไลน์เนี่ย